ปีแล้วครับที่ชื่อนี้อยู่คู่กับคนไทยมาต่อเนื่องยาวนานนะครับ
การันตีด้วยคุณภาพราคาและรสชาติที่อยู่คู่คนไทย
อยู่ในใจของลูกค้ามายาวนาน สี่สิบ ปีพิสูจน์ได้ครับ
เขาบอกว่ารากฐานของธุรกิจคือความรัก

หวั่นแม้จะมีอุปสรรคบททดสอบเข้ามาให้
ทดสอบต่างมากมายก็ตามแต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับ
พาคุณผู้ชมไปติดตามเคล็ดลับในการบริหาร
ธุรกิจร้านอาหารของคุณเกสุดารายวา
ถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
เริ่มต้นธุรกิจจากความรักและความชอบในการทำอาหาร
ด้วยฝีมือของพี่น้องตระกูลไรวา
จากร้านเล็กๆ ในซอยประสานมิตร

ปีผ่านไปมีทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบหก สาขา
ความรักของการทำงานของครอบครัว

เป็นความผูกพันที่ทุกคนใส่ใจนะคะ
ธุรกิจอาหารนี่จะว่าไปเนี่ยก็เหมือนจะเปิดง่าย
แต่จริงๆเนี่ยความใส่ใจที่จะให้ให้ ให้ขยายตัวไปเรื่อยๆเนี่ย
ในทุกรายละเอียดเราต้องดูว่าอาหารต้องอร่อย

การบริการที่ดีสถานที่สะอาดไหม
เหล่านี้เป็นองค์รวมของของสิ่ง

ที่บริหารงานจนเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ
ขยันแตกลายธุรกิจด้วยความเป็นนักคิดนักสร้างแบรนด์
ต่อยอดพัฒนาไม่หยุดนิ่ง
ยามเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง

ด้วยกลยุทธ์ ราคาควบคู่คุณภาพ
ก็เป็นปีแรกและปีเดียวในการทำธุรกิจ
มา สี่สิบสาม ปีที่เราขาดทุน

แต่ปีนั้นเป็นปีเดียวที่เราขาดทุน
แล้วก็ทางเราก็ดูว่าเราควรจะทำยังไง
ที่จะช่วยเหลือ ทุกคนด้วยในในระบบ
ว่า จะจะมีความเป็นอยู่กันยังไง

เราครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็มี
มีว่าทุกวันพุธเราลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ปรากฏว่าจากวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาส
แล้วก็ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามานะคะ
ลูกค้าเขาก็พอใจเขาได้ของที่

ทั้งด้านองค์กรและด้านผู้บริหาร
ทั้งหมดล้วนมีพื้นฐานจากความอบอุ่นของครอบครัว
และความสามัคคีจากทุกคนในบริษัท
คนที่ทำให้เกิดความสำเร็จให้กับธุรกิจนี้
คือพนักงานทุกคนที่ที่ร่วมมือร่วมใจ
แล้วก็ลงมือทำนะคะเขาเป็นคนทำ
ถ้าเราคิดอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นนะ
แล้วก็ความรักความเมตตาและวัฒนธรรมองค์กร
ที่เราให้ความสุขให้กับพนักงาน
ให้ธุรกิจเนี้ยดีเด่นขึ้นมา
การทำอาหารจึงเปรียบเหมือนการถ่ายทอดความรัก
ผ่านเมนูต่างๆ ด้วยการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว
เกรสุดาเล่าว่าไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน
แต่เมื่อเข้าครัวทำอาหารที่ชอบเพื่อคนที่รัก
นั่นคือความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่รัก

เวลาเหนื่อยหรืออาจจะเคร่งเครียดกับการทำงาน
พอกลับมาเนี่ยจะมีเวลาอ่านเมนูอาหาร

แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง
ก็จะไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยเป็นความชอบ
เสน่ห์ปลายจวักและรสมือของเกดสุดา
ถ้าได้ลองลิ้มรสแล้วรับรองจะติดใจ
เป็นแบรนด์ดั้งเดิมที่คุณนายทำขึ้นมา

ซึ่งเป็นภูมิใจนำเสนอว่าเป็นสูตรของนาย
ทุกสูตรวางขายอยู่ในร้านอาหาร

จะได้ชิมฝีมือของคุณนายสมัยก่อนนะคะ หากเปรียบชีวิตของนักธุรกิจหญิงแถวหน้าของเมืองไทย

เกศสุดาเปรียบชีวิตตัวเองเหมือนเครปซูเซ็ต
ที่กลมกล่อมครบรส
เมนูเนี่ยเป็นเมนูที่คุณแม่คุณนายรักเหลือเกินนะคะ
แล้วก็จะหวงสูตรมากเลยนะคะ
เวลาบอกว่าอยากทานเครปซูเซตแม่จะต้องเป็นคนทำให้
เปรียบดังชีวิตว่าเราก็มีส่วนผสมของความรัก

แล้วก็ตัวซอสมันมีครบทุกรสชาตินะคะ
ความเปรี้ยวความหวานนะคะ สีสัน

ซึ่งซึ่งทางครอบครัวเอาเข้ามา
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความผสมผสานของของทุกสิ่งอย่างที่เราได้ทำงาน
มีความรักของครอบครัวของคุณแม่
มีความเปรี้ยวหวานครบทุกรสชาติในในตัวน้ำซอส